ทีนี้มาตามความคืบหน้าเหตุสลดนะคะที่เมื่อวานนี้เราเล่าไป
นางสาวเตชิตาอายุยี่สิบสี่ปีเขาเป็นม่ายสาวมีลูกสองคน
แล้วเขาก็ไปส่งลูกที่หน้าโรงเรียนปรากฏว่ามีอดีตแฟนนุ่มมาก่อเหตุ
ยิงที่หน้าโรงเรียนภาพนี้เป็นจังหวะที่พี่ชายของนางสาวเตชิตาเนี่ยเขาเห็น
เขาก็เลยลงมาช่วยแล้วก็พยายามจะปั๊มหัวใจอะค่ะ แต่สุดท้ายเขาก็เสียชีวิต
ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะคนก่อเหตุก็คือนายธนพัฒน์ชัยถาวรอายุยี่สิบหกปี
ชื่อเล่นชื่อปอนนะคะก็เป็นแฟนนุ่มนี่แหละค่ะ

โรงเรียนสุวรรณวงศ์ในอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
ก่อเหตุขณะที่นางสาวเตชิตากริจวัยพักอายุ ยี่สิบสี่ ปี
หรือว่ามายเขาขับรถไปส่งลูกชายวัยห้าขวบและเจ็ดขวบที่หน้าโรงเรียน
สาเหตุก็คือหึงหวงค่ะเพราะว่าถูกบอกเลิกไป
ทีนี้เหตุการณ์นี้เราจะย้อนกลับไปดูแล้วก็จะทำเป็นภาพกราฟิกนะคะ
จะได้เห็นพฤติการการก่อเหตุที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
เริ่มจากที่นางสาวเตชิตาเข้าไปส่งลูกนะคะ
ที่บริเวณข้างโรงเรียนส่งเสร็จเนี่ย
นายธนพัฒน์ ก็ขี่รถจักรยานยนต์มาดักรอ
เดินเข้าไปคุยก่อนตอนแรกเหมือนกับพยายามจะง้อขอคืนดี
แต่ไม่เป็นผลมีการกระชากแขนทะเลาะกันเนี่ยค่ะผู้หญิงก็กรีดร้อง
ระหว่างนี้มีนายทงชัยซึ่งเป็นพี่ชายของนางสาวเตชิตา
ขับรถผ่านมาพอดีนะคะนี่มาเห็นพอดี
นางสาวเตชิตาก็เลยโบกมือขอความช่วยเหลือ
จังหวะนี้แหละค่ะนายธนพัฒน์เตรียมชักปืนออกมาจากเอว
แต่นางสาวเตชิตาเห็นก็ไปกอดเอาไว้ไม่ให้ชักปืนออกมา
แต่นายธนพัฒน์สะบัดหลุด นายทงชัยพี่ชายก็เปิดประตูลงจากรถ
มาช่วยน้องสาวนายธนพัฒน์ก็ผลักประตูรถไม่ให้ลง
นางสาวเตชิตาเขาวิ่งหนีอย่างนี้ค่ะหันหลังวิ่ง
ธนพัฒน์เนี่ยยิงใส่เลยยิงจากทางด้านหลัง
นัดหนึ่งล้มลงนะคะแล้วก็ตามไปยิงอีกสองนัด
จนนางสาวเตชิตาคนนี้ฟุบอยู่กลางถนนแบบนี้ค่ะ ครับ
ก่อเหตุเสร็จขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
แต่สุดท้ายอ้างว่าสำนึกผิด ก็เลยติดต่อตำรวจขอเข้ามอบตัว
นี่คือพฤติการการก่อเหตุของนายธนพัฒน์คนนี้นะคะ
นี่เมื่อวานตอนเช้าช่วงโรงเรียนเข้าเลยอะ
ใช่เพิ่งส่งลูกเสร็จนะคะ ก่อเหตุได้สักไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็มามอบตัว
ล่าสุดนะคะนายธนพัฒน์ยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ที่สภ.หัดใหญ่
เพราะการสอบสวนยังไม่เสร็จค่ะ
ทางพนักงานสอบสวนยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานในคดีนี้
แล้วก็อาจจะนำตัวมาสอบปากคำเพิ่ม
ตำรวจแจ้งสามข้อหา
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนี่ข้อหานักนะคะไตรตรอง
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
เบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
แล้วก็ให้ความร่วมมือในการสอบสวนเป็นอย่างดี
พนักงานสอบสวนก็จะนำตัวไปฝากขัง
ที่ศาลจังหวัดสงขลาผลัดแรกในวันพรุ่งนี้

เพราะว่าคดีนี้เป็นคดีอุกชะกัน
ระหว่างที่นายธนพัฒน์ถูกคุมตัวอยู่ในห้องขัง
เจ้าหน้าที่ก็รายงานว่าอาการนี่เสื่องซึมค่ะ

ญาติก็นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดแก้วสว่าง

แม่ของนางสาวเตชิตาคุณแม่อธิภา
ก็บอกว่าครอบครัวรู้ปัญหาระหว่างลูกสาวกับนายธนพัฒน์มาตลอด
ก่อนหน้านี้ก็พยายามไปช่วยเคลียร์มาแล้วนะคะ
ก็คิดว่าตกลงกันได้แล้วเลิกรากันไปด้วยดี
แต่นายธนพัฒน์เองเนี่ยก็เคยบอกว่าจะจบด้วยดี
แต่ไม่ยอมจบดีอะค่ะไม่ยอมเลิก
ตามง้อขอคืนดีมาตลอด
ลูกสาวแม่ก็พยายามตีตัวออกห่าง

กลัวว่าจะได้รับอันตรายก็ไม่ให้ไปไหนมาไหนคนเดียว
แต่สุดท้ายเนี่ยก็มาก่อเหตุแบบนี้จนได้
เคลียร์แล้วก็พี่เขาก็ช่วยคุยก็นึกว่าไม่มีอะไรแล้ว ทางนู้นเขาบอกว่าโอเค ก็เขาก็

จบก็จบค่ะไม่ไม่นึกว่าเขาจะเป็นแบบนี้
คุณแม่ก็บอกว่าครอบครัวยังทำใจไม่ได้
ที่ต้องสูญเสียลูกสาวไปอย่างกระทันหันนะคะ
เพราะลูกสาวเป็นเสาหลักของครอบครัว
รับผิดชอบดูแลพ่อดูแลแม่ดูแลงานบ้านทุกอย่าง
รวมถึงกิจการแผงขายผลไม้

แล้วก็เนี่ยค่ะลูกชายสองคนทีนี้
อยู่ปสองคนนึงอนุบาลสามคนนึงเนี่ยจะอยู่ยังไง
คุณแม่บอกว่าไม่ขออโหสิกรรมให้นะคะ
อยากจะให้รับโทษสูงสุดตามกฎหมาย
และชดใช้กรรมที่เกาะไว้
ตอนนี้ที่น่าสงสารมากก็คือลูกชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เด็กอายุห้าขวบตอนนี้นิ่งอยู่บ้านไม่ยอมพูดยอมจากับใคร
เด็กยังช็อกอยู่ส่วนญาติสนิทอีกคนที่รู้เรื่องส่วนตัว
ระหว่างนางสาวเตชิตาผู้เสียชีวิตกับตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
ธนพัฒน์เนี่ยนะคะเขาก็เลยเล่าว่านายธนพัฒน์เป็นคนขี้หึงมาก
ตอนที่สองคนนี้เขาคบกันนายธนพัฒน์ไม่ยอมให้ฝ่ายหญิงไปไหนทำอะไรเลย
ถ้าไปไหนนะวีดีโอคอลมาตลอดต้องให้เห็นหน้าต้องวีดีโอคอร์
แม้กระทั่งฝ่ายหญิงเข้าไปกดไลค์กดหัวใจให้ใครในโซเชียลอะ ครับ
ก็ต้องแคปหน้าจอมาบอกนะต้องอธิบายด้วยว่าไปกดหัวใจให้ทำไม
หึงหวงกันขนาดนี้ก่อนหน้านี้เคยเลิกรากันไปแล้วรอบนึงค่ะ
แต่ฝ่ายหญิงก็ให้อภัยเพราะฝ่ายชายสัญญาว่าจะกลับตัว
ฝ่ายหญิงก็เลยให้อภัยแต่สุดท้ายก็กลับมามีนิสัยเหมือนเดิม
แล้วก็แยกทางกันไปอีกแต่ว่าครั้งนี้ฝ่ายชายไม่ยอมเลิก
ราวีตามขอคืนดีแล้วก็พูดด้วยว่า
ถ้าตนเองไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้นี่บอกกับคนใกล้ชิดแบบนี้ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็เนี่ยเอาปืนมายิงจนแฟนสาวเสียชีวิต
ซึ่งก่อนหน้านี้นายธนพัฒน์เคยบอกกับญาติสนิทว่า
ตัวเองเป็นลูกผู้ชายนะไม่มีวันทำร้ายผู้หญิงแน่นอน
แต่สุดท้ายเนี่ยมายิงเขาจนเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ในระยะที่ฟ้องคือแบบว่าน้องมายมีความรู้สึกว่าไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง
คือ วันหนึ่งจะโทรชั่วโมงนึงนะพี่จะโทรมาแบบว่า โทรศัพท์มาหลายสายมาก
อยู่กับครอบครัวก็ต้องเฟสไทม์ต้องเห็นหน้าต้องรายงานทุกอย่าง
น้องไม่มีอิสระพี่คือเป็นมาแบบนี้มาหลายหลายปี
คนเรามันก็มีความกดดันใช่ไหมที่สำคัญผู้ชายคนนี้คือแบบ
คือสนใจแต่ตัวน้องมายอะ
ประโยคนี้แม่ก็รับรู้ มายบอกทุกคนในครอบครัว ค่ะ